สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะได้ติดตามข่าว ที่คุณบุ๊กกับคุณน้ำแข็งโปรยไปเมื่อสักครู่
ขอแวะมาคุยเรื่องนี้หน่อยเถอะเพราะว่า เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นจะต้องให้ความร่วมมือกันแล้วล่ะครับ
วันที่สี่ธันวาคมอย่างที่บอกวันสิ่งแวดล้อมโลกทั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากร ออกโรงรณรงค์เลยครับ
ให้งดใช้ถุงพลาสติกหนึ่งวันก่อนวันที่สี่ แล้วก็บอกว่าต่อไปทุกวันที่สี่ของเดือน จะรณรงค์เรื่องนี้ต่อ
ไม่ให้ใช้ถุงพลาสติกประเภทใช้ครั้งเดียวทิ้งอะ เวลาเราไปซื้อข้าวซื้อของไปซุปเปอร์มาร์เก็ตไปห้างสะดวกซื้อ ก็จะได้ถุงพวกนี้มา
ฉะนั้นการรณรงค์เมื่อวันที่สี่เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ว่าต่อไปนี้จะเอาจริงเอาจังและเข้มข้นขึ้น
ดูในข่าวแล้วผลเป็นยังไงครับเขาบอกว่า ส่วนหนึ่งให้ความร่วมมือ อีกส่วนหนึ่งโวยวายครับเพราะบอกเขาไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน
เขาซื้อข้าวซื้อของตั้งเยอะแยะอ่าแล้วจะให้ถือกันไปยังไงล่ะ อ้าว อันนี้ก็ต้องรู้นะครับว่าจากนี้ไปต้องต้องเตรียมตัวแล้ว
ไม่พอใจก็มีต่อว่าพนักงานก็มีพนักงานเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะเจ้าของห้างบอกไว้อย่างนั้น
ฉะนั้นเรื่องนี้ใหม่ๆต้องคลุกคลักหน่อยครับ ต้องคลุกคลักหน่อย บางคนบอกว่าถุงผ้าที่เอาไปเนี่ยมัน เราไม่รู้ว่าเราจะไปห้างวันไหนจะไปท็อปวันไหนจะไปอะไรวันไหนเมื่อไม่รู้
แล้วจะเตรียมไปได้ทุกวันได้ยังไงต่อไปนี้ต้องปรับพฤติกรรม ฉะนั้น เรื่องนี้มีคำถามตามมาว่านี่จะเป็นการรณรงค์อย่างวูบวาบหรือต่อเนื่อง
จะวูบวาบหรือต่อเนื่อง อันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าสังคมไทยเวลาจะรณรงค์อะไรพวกนี้ จะวูบวาบสักพักหนึ่งแล้วก็กลับไปเป็นอย่างเดิม
แต่คราวนี้ดูอาการของนายกกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรแล้วเนี่ย ถ้าจะเอาจริงเอาจังครับ ถ้าจะเอาจริงเอาจัง
ฉะนั้น ท่านผู้ชมท่าน ต้องต้องเตรียมตัวนะครับว่าถ้าเขาจะรณกันนรงกันจริงๆเนี่ย ต้องให้ความร่วมมือกันยังไง
บ้านเราเนี่ยเพิ่งเริ่ม แต่ว่าผมจะบอกให้นะครับว่าเรื่องนี้มันเป็นกระแสทั้งโลก เป็นกระแสทั้งโลกที่เขาเริ่มกันแล้ว ที่ยกตัวอย่างกันบ่อยที่สุดก็คือออสเตรเลีย
ออสเตรเลียเนี่ยระบัดรัฐบาลเขาใช้อำนาจเด็ดขาดแล้วนะนี่ ออกคำสั่งมาตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมกลางปีที่ผ่านมา ออกคำสั่งให้ร้านค้าเลิกใช้ถุงพลาสติกประเภทที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งไอ้ถุงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ย แล้วถ้าใครไม่ทำตาม
เอาท่านดูลองโทษนะโทษนะ ใครฝ่าฝืนปรับ หกพัน ดอลลาร์ออสเตรเลียเท่าไหร่ฮะ หกพัน ดอลลาร์ออสเตรเลียแสนสี่ฮะ แสนสี่พันหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทไทย
ในออสเตรเลียทั้ง รัฐเนี่ยมีรัฐเดียวเท่านั้นเนี่ยที่ตอนนี้ยังยังไม่ยอมดำเนินการก็คือรัฐ
ถามว่าผลเป็นยังไง เหมือนบ้านเราตอนนี้ครับ เป็นเรื่องเลยครับ เขาออกคำสั่งเด็ดขาดเลย ผู้บริโภค
ไม่พอใจโวยวายใส่เจ้าหน้าที่ใส่พนักงาน
ถึงขั้น ทะเลาะวิวาทกันก็มี ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันก็มีเกิดเหตุลูกค้าทำร้ายพนักงานก็มี
แต่ว่าในที่สุดเนี่ย
มันกลายเป็นเรื่องว่าสังคมเขาต้องยอมรับกัน
ห้างเนี่ย ให้ลูกค้าซื้อถุงพลาสติกที่ประเภทรีไซเคิลได้

แต่ถุงพลาสติกประเภทหนาๆหน่อย ใช้ได้หลายครั้งเอาไปรีไซเคิลได้นำมาใช้ใหม่ได้
แต่ปัญหาก็คือว่าเขาต้องขายฮะเขาขายเท่าไหร่ฮะ สิบห้าเซน สามบาทแปดสิบ
ตีซะว่าสี่บาทอ้าวผู้บริโภคก็ต้องยอม
บางห้างเนี่ยเอาถุงพลาสติก หนามาใช้แทนอ้างว่าใช้ได้หลายครั้ง
แต่ว่านักอนุรักษ์เขาบอกว่า
ไอ้ถุงพลาสติกหนาๆเนี่ย มันย่อยสลายยากกว่าถุงพลาสติกก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะ

ถุงผ้าที่ทำจากฝ้ายเนี่ย
แต่ว่านักอนุรักษ์
ก็บอกเอ๊ะถุงผ้าก็มีปัญหาเพราะอะไรนะฮะ
เพราะว่ากว่าจะปลูกฝ้ายได้เอาฝ้ายมาทำเป็นถุงเนี่ย
ฝ้ายหนึ่งไร่กว่าจะเก็บฝ้ายเอามาเป็นเส้นใยต้องใช้น้ำถึงเท่าไหร่ละเนี่ย
ล้าน สองแสน แปดหมื่นลิตร

ฉะนั้นถ้าปลูกไฟกันมากเปลืองน้ำ
ถุงผ้าหนึ่งใบเนี่ยต้องนำมาใช้ให้ได้หนึ่งร้อยสามสิบครั้งถึงจะคุ้ม
นี่ถ้าใช้ถุงผ้านะอย่างที่คุณอาริยาบอกว่าถ้าใช้ถุงผ้าเนี่ย
ต้องใช้หนึ่งร้อยสามสิบ ครั้ง ถึงจะคุ้มกับกระบวนการที่จะได้มาเพราะว่าต้องต้องปลูกฝ้าย
ต้องใช้น้ำอะไรก็ยิ่งทำให้โลกร้อนเข้าไปอีก ทีนี้ นอกจากออสเตรเลียแล้วเนี่ย
หนักที่สุดคือประเทศเคนยาครับประเทศแอฟริกาเนี่ย เขาออกกฎหมายรุนแรง

คูณกันไปสิครับเท่าไหร่ฮะ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาท เออฝ่าฝืนเนี่ย
ไปใช้ถุงก๊อบแก๊ปก๊อบแก๊ปเนี่ยไม่ว่าพนักงานให้ลูกค้าหรือ
ลูกค้าถือโดนโทษ ปรับจำคุกสี่ปี แล้วก็โทษปรับล้านสอง
บาทเอาสิครับนี่ประเทศแอฟริกานะ เรื่องนี้เนี่ยถามว่าในองค์การ
สหประชาชาติเขาคิดยังไง องค์การสหประชาชาติตั้งเป้าไว้
อีกห้าปี ห้าปีก็เมื่อไหร่ล่ะนี่สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดปลายปลายปีละก็สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุก
ประเทศทั่วโลกจะเลิกใช้ถุงพลาสติก แบบใช้ครั้งเดียวทิ้งหรือ
ถุงก๊อบแก๊ปเนี่ย วันก่อนผมไปสังเกตการณ์ที่ห้าง แฟนรายการ
ข่าวไทยรัฐทีวีเขาถามบอกว่า อะไรกันนักกันหนาเนี่ยก็แค่
ถุงก๊อบแก๊ปถุงพลาสติกเนี่ยมันจะทำลายโลกร้อนอะไรมากนักหนา
ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาทำให้ประชาชนลำบากเออ เราใช้ใบสองใบ
เนี่ยเราไม่คิดว่าจะมีปัญหาแต่ท่านลองฟังข้อมูลจากนี้
สิครับ ข้อมูลต่อไปเนี้ยจะบอกให้ท่านรู้เอาท่านดูภาพ
ในจอ คนไทย ขณะนี้เราเกิด มีภรรยาพลาสติกปีละสองล้านตัน
นะ สองล้านตันนะ แล้วสองล้านตันเนี่ยนำกลับมาใช้แค่ ศูนย์จุดห้า แปลว่า ห้า ห้าแสนตัน
เท่านั้นก็จะเหลือเศษขยะที่เป็นถุงพลาสติกเนี่ย ที่ต้องเอา
ไปทิ้งเนี่ย ปีละหนึ่งล้านห้าแสนตัน
แล้วหนึ่งล้านห้าแสนตันเนี่ยเป็นเศษขยะพลาสติกปนเปื้อน ถูกนำ
ไปฝังเอาไปกลบเอาไปเผา แล้วมันตกค้างในสิ่งแวดล้อม ถ้าเอา
ไปฝัง รู้ไหมครับว่าจะใช้ระยะเวลาในการย่อยสลายประมาณ
เท่าไหร่ไอ้ไอ้ล้านห้าแสนตันเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ ปีครับ สี่ร้อยห้าสิบ ปี เอาไปเผาอ่าบอกเอา
ไปเผาสิเอาไปเผาก็เกิดมลภาวะ
ทำให้โลกร้อน ทำให้ลำบากเข้าไปอีกฉะนั้นอยากจะสรุปว่า
การรักษาสิ่งแวดล้อม รักษาโลกใบนี้ไว้ให้น่าอยู่เพื่อส่ง
ต่อให้ลูกหลานเหลนเราในอนาคตเป็นความจำเป็น สิ่งที่เรา
จะทำได้ต้องช่วยกันรู้ครับว่าไม่สะดวกแน่ ต้องให้ความ
ร่วมมือ กระทรวงทรัพยากรนายกรัฐมนตรีก็ออกโรง วันนี้ผม
ก็มาช่วยอีกทางหนึ่งว่า ถ้าเราไม่ช่วยกัน ปัญหาที่เกี่ยว
ข้องกับสิ่งแวดล้อมของโลก มีปัญหาแน่นอน องค์การสหประชาชาติ
ตั้งเป้าอีกห้าปี ไม่ใช่ว่าห้าปีนี้เขาเลิกใช้กันหมดนะ
เหลือประเทศไทยยังใช้อยู่เนี่ยอันนี้อายเขา นี่ก็เอาเรื่อง
นี้มาฝากก่อนก่อนที่จะได้ติดตามข่าวกับคุณบุ๊คกับคุณ
น้ำแข็งต่อไปครับคุณบุ๊คครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพนะ
ครับแม่เราจะใช้ยังไงดีตัดสินใจเอานะฮะแต่ว่าก็ดูเรื่อง
ของการใช้ถุงผ้าถ้าเราใช้ได้คุ้มหรือเปล่าคุณอริยาเนี่ย
ต้องใช้ไปอีก หนึ่งร้อยสามสิบ ครั้งใช้ เกินหรือยังฮะ อ๋อเกินแล้วเออ เกินแล้วเนี่ย
คุ้มแล้ว นะครับก็ร่วมรณรงค์กันนะครับ จะจะเปื่อยอยู่แล้วเนี่ย